ต้องบอกว่านะคะข่าวนี้โอ้โหเทรนด์การอบสมุนไพรมาแรงจริงนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปสมุนไพรของเราโอ้โหสรรพคุณมันดีมากมาย

หนึ่งในนั้นล่าสุดเลยดิฉันเห็นคลิปนะคะ
นี่เลยค่ะตลกดังพี่แอนนาชวนชื่นค่ะ
แต่ก่อนจะไปดูคลิปการอบสมุนไพรของแกนะคะนี่

และวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของพี่แอนนาพอดีเลย
เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้แหละค่ะ
อายุเท่าไหร่ให้ทายเธอ

เนี่ยนางแกยังฟิตอยู่เลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ถ้าใครติดตามติ๊กต๊อกของแกนะคะ

นี่เลยสูตรดมสมุนไพรค่ะ
มาเผยเคล็ดลับเต็มไปหมดค่ะส่วนหนึ่งนะคะ
ก็เพราะว่าเชื่อว่ามันจะช่วยให้หายใจโล่งขึ้น
แล้วก็ทำให้ปอดเราแข็งแรงด้วยค่ะ
แอนนาก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอากับเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
หม้อต้มเองในบ้านนี่แหละค่ะในครัวเลยค่ะ
หม้อก็จะมีสมุนไพรหมดเลยค่ะ

ต้มเดือดพร่างเลย แล้วเอานี่ครอบ
ก็จะใส่หน้าเราเตรียมเตรียม
ลองทำดูนะครับไม่เสียหายแล้วลงทุนน้อยด้วย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรไทยๆเราเนี่ยพื้นบ้าน
ซื้อซื้อลมเข้าปากเข้าจมูก

ส่วนตัวได้พูดคุยเมื่อเช้าเลย

แล้วก็นี่เห็นไหมอันนี้ไม่ได้กินชาบู
อันนี้เหมือนหม้อซุกี้ที่บ้านเลยคุณนะคะ
แดปมานะคะแต่แกก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะ
เพราะใครหลายคนเนี่ยก็อวยพรแกมา
ไปฟังคำสัมภาษณ์นะคะ จากพี่แอนนาชวนชื่นหน่อยค่ะ แล้วก็แฟนคลับของแอนนา ไม่กล้าไปไหนกลัวโควิดนี่แหละ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐทีวี แล้วก็แฟนคลับ
แองนาด้วยนะครับที่ร่วมอวยพรมาชื่นใจเหลือเกินขอให้
พบผ่านแต่สิ่งดีๆ ชีวิตร่ำรวยไม่เจ็บไม่จน แล้วพ้นจากโค
วิดโรคร้ายทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีมาก เอออะพี่แอนนาอย่าก้มเยอะนะคะดิฉันกลัวหน้าแกจะจุ่มเข้าไปนะคะ
แต่แกบอกว่าแกต้มแบบนี้ตลอดทุกวันเลยนะคะแล้วก็
คือมันเป็นความเชื่อว่าทำให้ปอดแข็งแรงนั่นแหละ

หลายคนก็บอกว่าใช้วิธีนี้แล้วได้ผลนะคะ

อย่าให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันไปค้างอยู่ในลำคอ

อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราดูแลตัวเองได้นะคะ